ที่คุณผู้ชมผมเชื่อว่าลุ้นกันทั้งวัน

อยากจะให้กำลังใจไปยังพี่กู้ภัยแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิ
ที่ได้เข้าปฏิบัติการในการช่วยเหลือร่างที่ติดอยู่กับซากของตึกที่ถูกไฟไหม้
แล้วมันก็ถล่มลงมาอย่างไม่คาดฝัน
คุณผู้ชมครับหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างของนายสมัญญานินทงและนายอัธพลท้วมทอง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีกสองนายที่ก่อนหน้านี้นะครับ
ตามรายงานข่าวคือเขาติดอยู่ในซากอาคารออกมาได้แล้ว
และล่าสุดของล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
คนที่อยู่ในบ้านที่ติดอยู่เหมือนกัน คือนายเกียรติแพทสันหรือว่าทอมมี่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถกู้ร่างเขาออกมาได้แล้วเช่นกัน
ฉะนั้นล่าสุดนี้นะครับก็คือไม่มีร่างของผู้เสียชีวิตคนใดติดอยู่ในซากอาคารนั้นแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตีห้าของเมื่อวานนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยว ค่ะ
เราจะไล่เรียงให้ฟังอย่างละเอียดเลย ฮะ ค่ะ คือไล่เลียงเนี่ยสรุปเหตุการณ์เนี้ยนะคะคุณผู้ชมคะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้ารายด้วยกัน ครับ
รายเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในสี่รายแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในบ้านในหนึ่งราย
ที่ไฟไหม้บ้านนะคะเป็นบ้านย่านทวีวัฒนากรุงเทพเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุนะคะเมื่อวานเนี่ยเป็นเป็นโกดังของบ้านพักสามชั้น
ในหมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบเอ็ดเขตทวีวัฒนากรุงเทพ
แล้วตลอดทั้งวันทั้งคืนของเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังปฏิบัติการช่วยเหลือ
ผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในแล้วก็กู้ร่างผู้เสียชีวิตนะคะ
โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
คือมีการส่งผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเลยนะคะแล้วก็ทีมกู้ชีพเนี่ย
หลายหน่วยงานทีเดียวละค่ะไปเร่งค้นหาต่อเนื่อง
แม้บางช่วงจะมีฝนตกลงมาทำให้ปฏิบัติการเนี่ย
ต้องหยุดชะงักไปชั่วคราวแต่ก็ไม่ย่อท้อก็ค้นหากันอย่างเข้มข้นนะคะนี่
ลงไปบัญชาการด้วยตัวเองเลย ครับ สุดท้ายทราบแน่ชัดนะคะว่า
ผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ภายในซากอาคารห้าชั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิง
ที่เข้าไปภายในอาคารสี่ราย ก็คือนายธนภพประภัยอายุ สี่สิบสี่ ปี
ปี นายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดอายุ สามสิบแปด ปี ส่วนคนในบ้านที่เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
คือนายเกียรติแพทเทอร์สันหรือว่าทอมมี่อายุ สามสิบห้า ปี เนื่องจากเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ
เปรียบเทียบอุณหภูมิระหว่างภายนอกกับภายในอาคาร เห็นไหมคะ ตามภาพที่ ปรากฏแดงๆส้มๆนั่นแหละ อ่าอ่า ฮะ ครับ
เป็นเพราะว่าอุณหภูมิต่างกันมากค่ะ อุณหภูมิสูงกว่าร้อยองศาภายในซากอาคารนะคะ
อุณหภูมิสูงร้อยองศาเซลเซียส ส่วน ฮะเลย จุดเดือดไปอีกของน้ำไปอีกอะ
ใช่ค่ะ นะคะส่วนอุณหภูมิด้านนอกเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะจึงเป็นไปได้ยากที่จะมีผู้พบผู้รอดชีวิตที่อยู่ภายในครับ
เมื่อวานเนี่ยจังหวะนี้นะตอนสักสี่ห้าโมงเป็นเป็นจังหวะที่บีบหัวใจมากเพราะว่าเขามีการประกาศให้ทุกคน
หยุดส่งเสียงทุกสิ่งทุกอย่างหยุดการทำงานทุกอย่างเพื่อใช้อุปกรณ์วัดว่ามันมีสัญญาณชีพของผู้รอดชีวิตอยู่ข้างในหรือไม่
แต่พอฟังแล้วเงียบแล้วมันนิ่ง ปฏิหารไม่มีจริง ปฏิหารไม่มีจริง
ก็อย่างที่บอกว่าอุณหภูมิขนาดนั้นก็เป็นไปได้ยากที่จะพบผู้รอดชีวิต
ทีนี้ทีมค้นหาก็เลยลงความเห็นนะคะว่าจากอุณหภูมิที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผู้ที่ติดอยู่ภายในอาคารเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
เมื่อวางแผนแบบนี้แล้วลงความเห็นแบบนี้แล้วทั้งหมดวางแผนค่ะ
ในการกู้ร่างตามหลักสากลนะคะ
เบื้องต้นจะใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่เลยอย่างรถเคลน

แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากอีก
เพราะอะไรคะเพราะว่าการพังถล่มของบ้านเนี่ยเขามีลักษณะเป็นชั้นนะคะ

คือกองเป็นชั้นชั้นชั้นและเคลื่อนมาข้างหน้าไหลพิงกัน ครับ
เนี่ยเป็นอุปสรรค ในการ เข้าไป กู้ ข้างใน นะคะ ใช่ จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้จะ มีอุปกรณ์ ตรวจจับ
แล้วอีกอันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
น้ำที่ระดมฉีดเข้าไป
มันจำนวนไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลูกบาทเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การปฏิบัติงานต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวัง
ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่กู้ภัยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเขารู้อยู่
แต่การที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็เป็นภารกิจที่ต้องทำไง
ต้องเสี่ยงกับชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ก็เลยวางแผนกันและสรุปออกมาแบบนี้คือจะต้องปฏิบัติตามหลักสากลค่ะ ครับ
หลักสากลที่ว่านี้เขาจะแบ่งพื้นที่บ้านออกเป็นสี่โซนด้วยกันนะคะ
เมื่อตอนสักประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาที
ตรงนี้เป็นจุดที่โครงสร้างเสียหายน้อยที่สุด
ก็เลยสามารถนำร่างออกมาได้ก่อน
คุณผู้ชมเห็นไหมครับความยากของเครื่องจักรที่กว่าจะหยิบแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นออกมาเนี่ย
มันยากลำบากแค่ไหน

แล้วจะมีบ้านคนอื่นเขาอยู่อีกข้างอีกนะ
เริ่มจากจุดที่นายสุทัศน์อยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะอะไรคะ
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีโครงสร้างแข็งแรงที่สุด
ก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเขามีการใช้เครื่องจักรหนักนะคะ
ซึ่งหากพบว่าโครงสร้างเริ่มเคลื่อนเนี่ยเขาจะประเมินแล้วก็หยุดทำงานทันทีเลย
ทีนี้การทำงานก็จะเป็นไปลักษณะนี้ตลอดเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ก็ทำงานกันมาจนกระทั่งเวลาสักประมาณตีหนึ่งเจ็ดนาที
เริ่มค่ะเริ่มกู้ร่างที่สองคือนายสุทัศน์เนี่ย
ซึ่งไม่ง่ายนะคะกว่าจะกู้ขึ้นมาได้ก็ไม่ง่าย
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมีความเปราะบางจริงนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างระมัดระวังคือต้องเคลียร์ซากปรักหักพัง
แล้วก็นำแผ่นปูนเข้าไปปูทางค่ะ
ปูทางเพื่อให้รถเคลนขนาดใหญ่เนี่ยเข้าไป
เข้าไปเจาะคอนกรีตที่ทับถมอยู่คือให้เป็นโพรงก่อน
เป็นโพรงก่อนแล้วส่งเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ตัดถ่างลงไป
ลงไปตัดเหล็กแล้วก็ค้ำยันแผ่นปูน
หรือว่าคอนกรีตที่ทับร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ให้ถ่างออกมาค่ะ ครับ ให้ถ่างออกมาพอที่จะดึงร่างออกมาได้
พอพอจังหวะได้ช่องว่างได้ปุ๊บก็เลยดึงร่างออกมา
แล้วลำเลียงผู้เสียชีวิตขึ้นมาอย่างด้านบน
เห็นไหมคะว่าปฏิบัติการต้องรอบครอบมาก
และด้วยความที่เขาเสียชีวิตในในขณะปฏิบัติหน้าที่ก็ต้อง

สมเกียจค่ะเพราะว่าผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
อย่างสมเกียจเยี่ยงวีรบุตร
เพื่อนก็ยืนล้อมกันน้ำตาไหลกันด้วยความที่เสียใจอะ
คุณผู้ชมเห็นความสำคัญของพี่อปพลพี่อาสาสมัครกู้ภัยแต่ละมูลนิธิหรือยังครับ
ว่าเขาทำงานเสี่ยงขนาดไหน
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ก็จะต้องนำไปถอดบทเรียนนะครับ
ห้าชีวิตนั้นอาจจะไม่มีปฏิหาร
แต่ก่อนที่จะเกิดปฏิบัติการกู้ห้าร่างนั้น
เจ้าหน้าที่ช่วยกันระดมกันเห็นไหมครับคุณผู้ชม

เห็นอยู่นิดเดียวนั่นน่ะ แต่ยังมีสตินะครับ
ไปดูวินาทีชีวิตนี้กันครับคุณผู้ชม

ภาพนี้บีบหัวใจผมดูหลายรอบมากคือ
เพื่อนบอกให้คนที่ติดอยู่ถ้าถ้าโอเคกำมือให้ดูหน่อยดิคือ

คงรวบรวมพลังที่เขามีเฮือกสุดท้ายคือเขาก็กำมือ
นี่ไงโอ้โห จังหวะเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โหทุกคนแบบสุดยอดอะ เออเขายังอยู่เขายังอยู่
ประมาณนี้นะฮะ โอ้นี่ขนลุกเนี่ย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นนาทีชีวิตถ้าไม่เคยรู้ว่านาทีชีวิตมันเป็นยังไง
ดูคลิปนี้ฮะ เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงคนหนึ่งถูกตัวอาคารทับร่างเอาไว้ ดูจากคลิปเนี่ยคือเขาจะนอนคว่ำอยู่นะฮะ ศีรษะตะแคงไปด้านขวา มีช่องปูนมองเห็นใบหน้าเล็กน้อยของผู้บาดเจ็บแล้วแขนขวาเนี่ยถูกปูนทับเอาไว้ มูลนิธิป่อเต็ก
ที่เข้าช่วยเหลือพยายามตะโกนเรียกบอก ถ้ามีสติอยู่ให้บีบมือเขาบีบมือฮะ
คราวนี้เร่งกันแล้วสินะครับเอา เครื่องตัดถ่างมาเ ครื่องจักรมา ทำการย้ายนะครับทำการย้าย
มาเจาะพื้นปูนครับช่วยกระดึงร่างของผู้บาดเจ็บออกมา
ผู้บาดเจ็บยังมีสติดีครับคุณผู้ชมครับตอนที่ออกมานะเดี๋ยวจะดูนะ
ตอนที่ออกมาเขายังมีสติยกมือไหว้
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเขาออกมาครับเชิญครับ
ใจจริงนะคะ มันเหมือน
เหมือนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะได้ออกมาจากตรงนั้นได้นะ
นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับ

วิตจริงเหตุการณ์จริงนะฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยเหลืออาสาสมัครที่ถูกอาคารทับออกมาได้เป็นคนแรกคือนายอิทธิพลประสงค์ทรัพย์
ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายนะครับมือทั้งสองข้างเนี่ยนะฮะได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่ายังสามารถพูดโต้ตอบได้นำตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนกู้ภัยอีกคนนะครับชื่อเล่นชื่อในหมู
ในหมูเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกบริเวณหน้าอก
สามารถช่วยเหลือออกมาได้และพูดจาโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ได้ อ่า
นอกจากนี้ยังมี ทีมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและก็อาสาสมัครที่อยู่ในเหตุการณ์
ได้รับการช่วยเหลืออีกหลายนายและส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาดูว่าเหตุมันเกิดได้ยังไง
ย้อนไปคือคนในบ้านเนี่ยรอดชีวิตมาได้
แต่เขาบอกว่าเหตุเกิดตอนตีห้าตีห้าของสามเมษานี่แหละ
ตื่นนอนลงมาแล้วอ้าวตู้ยามทำไมไฟไหม้อะ
คือในตู้ยามเนี่ยมันมีเครื่องปั๊มลมหนึ่งเครื่องครับ
คือช่วงนี้เขาใช้สำหรับไอ้ฉีดพ่นแอลกอฮอลป้องกันโควิดสิบเก้าไง
นึกออกไหมมันเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ใส่แอลกอฮอล์อยู่
แอลกอฮอลติดไฟไหม ติดไฟ จากนั้นมันลุกไหม้ครับแล้วในป้อมยามมีที่นอนด้วย ติดสิ ฮะ
คนเห็นเหตุการณ์คราวนี้ไม่ได้แล้ววิ่งขึ้นไปปลุกคนในบ้าน
อยู่แปดคนนี่ขึ้นไปแล้วไฟไหม้ไฟไหม้นะฮะ
เป็นชายสี่หญิงสี่มีห้าคนครับหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
อีกสองคนเป็นชายหญิงคู่หนึ่งได้รับบาดเจ็บแต่กู้ภัยก็ช่วยเหลือออกมาได้จนสำเร็จตอนนั้น
แต่ แต่ในเกียรติทอมมี่เนี่ยคนดูแลบ้านเนี่ยจริงๆเขามีสติดีนะครับ เขา เข้าไปหลบในห้องน้ำ
คือถ้าสมมุติว่ามันไม่ถล่มเนี่ยโอกาสที่เขาจะรอดมีสูงนะ
ใช่ค่ะ นะฮะเพราะเขาไปหลบอยู่ในห้องน้ำนะครับ
กระทั่งเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ในวงจำกัดตอนนี้แหละฮะระหว่างที่ฉีดน้ำเลี้ยงอยู่ตอนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อจะไม่ให้ไฟมันปะทะปะทุขึ้นมาขออภัย
นักผจญเพลิงเนี่ยเริ่มเข้าไปสำรวจในตัวอาคารเริ่มมีรอยแตกร้าวครับ
แล้วก็ทยอยกันถอนกำลังออกแต่ทันใดนั้นนะคุณผู้ชมครับ
ไม่มีใครคิดหรอก นะฮะ
ตัวสร้างของอาคารที่มันถูกเสียหายจากไฟที่ น้องๆเล่าไปแล้วว่ามันสูงถึงร้อยองศาเซลเซียส
น้ำที่ระดมฉีดเข้าไปไม่รู้กี่พันลูกบาทเมตร
หรืออาจจะมากกว่าพันลูกบาทเมตรด้วยซ้ำ
มันไปทำให้ตัวอาคารนี้พังถล่มลงมา
และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดทับคนที่อยู่ข้างในแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์ตึกถล่มแบบนี้ไม่เกิดขึ้นในบ้านเรามากแล้วนะฮะ

ที่อยู่ในความทรงจำผมนี่เหรอโรงแรมที่โคราช

โรงแรมที่โคราชตอนนั้นผมยังเป็นนักศึกษาอยู่มั้ง
นะฮะบีบหัวใจทุกเหตุการณ์
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่า
ปฏิหารไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกครอบครัวทุกชีวิต
ครับมีทั้งคนที่รอดบาดเจ็บนะฮะ
แต่ว่าก็มีผู้เสียชีวิตแล้วครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็
แน่นอนเขาก็เสียใจมีคำถามว่าเขาจะอยู่ต่อไปอย่างไร

อย่างภาพที่เห็นเป็นภาพที่สะเทินใจเหลือเกิน

พาไปดูภาพที่ภรรยาเขาได้เห็นร่างของสามีเขาที่ออกมา
ว่าเป็นยังไงผมไม่รู้จะอธิบายยังไง

พอกู้ร่างออกมาแล้วเนี่ยนะฮะคนที่เขาอยากเจอที่สุดแน่นอน
ภรรยาเขาอยากเห็นว่าสามีเขาเป็นอย่างไรนะฮะ
ก็เห็นภาพนี้รองเท้าหมวกมีผ้าขาวบางคลุมร่างแบบนี้
เป็นร่างของนายธนภพที่เสียชีวิต
หมวกประจำกายที่เขาใส่ตอนเข้าไป
สื่อให้เห็นถึงความเสียสละความทุ่มเท
ปฏิบัติหน้าที่จนชีวิตตัวเองต้องมาสูญเสียไป
หลังจากนั้นก็มีทงชาติคลุมออกมานะฮะ
เพื่อนกู้ภัยก็ยืนนะฮะแบบนี้เป็นการไว้อะไร
นะครับเพราะว่าทงชาติท่านผู้ว่า
กรุงเทพเองท่านก็บอกว่าต้องให้สมเกียจเนอะกับการเสียสละในหน้าที่แบบนี้
ไปดูภาพนาทีที่ภรรยาเขาเดินทางมาถึง
แล้วก็เห็นร่างของสามีถูกคลุมด้วยทงชาติไทยแบบนี้
เขาบอกว่าโอ้โหทุกอย่างมันแบบ
ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน้ำตาไหลน้ำตาไหลเนี่ยครับ
นี่ผมยังแย่เลยนี่ผมกั้นอยู่นะ
พวกเราก็น้ำตาคลอเนี่ยคือ

อันนี้ภาพท้ายแล้วคือก็มานั่งรูปร่างของสามีนะ
เพื่อนก็ต้องมาช่วยกันน้ำตาไหลตามกัน

ชีวิตพี่และครอบครัวพี่นี่สมเกียจจริงฮะ
นั่งกอดร่างของสามีแบบนี้แหละนะครับนะฮะโดยเจ้าที่อาสาเองจากหลายหน่วยงานก็ยืน
ตอนแรกที่เอาร่างออกมายืนเพื่อไว้อะไรสะดุดีในการที่เป็นผู้กล้าแหละ
แล้วก็ไว้อะไรให้กับเพื่อนที่เสียชีวิตกันระหว่างที่นำร่างออกมา
พร้อมจะไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ ทางด้านของท่านผู้ว่า
เมื่อกี้ก็เห็นแล้วท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็เอาทงชาติมาคุมร่างให้
ท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคนนะฮะขณะที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยาม
นนทบุรีนะครับได้โพสต์ข้อความไว้อะไรนายธนภพหรือว่าคุณต้น
ซึ่งเป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยประจำจังหวัดนนทบุรีว่า
เนี่ยครับอันน้องเป็นที่รักเสียชีวิตในที่เกิดเหตุระหว่างปฏิบัติหน้าที่
เป็นนักดับเพลิงที่มีจิตใจมุ่งมั่นเสียสละด้วยหัวใจอย่างแท้จริง
ทำงานกันมากว่า สิบหก ปีไม่เคยปฏิเสธ
ทุ่มเทเสียสละเพื่อประชาชนและร่วมพัฒนาให้องค์กร
และเป็นอีกคนในจำนวน สิบหก คนที่ร่วมก่อตั้ง
มูลนิธิสยามนนทบุรีขึ้นมา

แต่ความดีของเขาจะยังคงอยู่ในใจของพวกเราเสมอ
ด้วยรักและอาลัยยิ่ง
พี่น้องเรามาครบทุกคนแล้วนะต้นไปสู่สุขติ

ขอปู่อินจงนำทางไปสู่พบภูมิที่ดี

โอ้โหผมอ่านแล้วก็ น้ำตาจะไหลนะฮะ

อะไรให้แก่ต้นหรือว่าคุณธนภพ
ซึ่งมีการเอาเพลงคนกู้ภัยของคุณเสกโลโซมาประกอบด้วยคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังได้ดูคลิปนี้
ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนแบบน้ำตาไหลเอาเสียงขึ้นมา
เลยละกัน อยู่อย่างมีเกียรติ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี
อยู่เพื่อทำความดี นี่คือวิธีของคนกู้ภัย
ให้ไม่มีวันจบ ไม่เคยหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ถ้าเลือดเนื้อในกายมันช่วยเหลือคนได้
ก็พร้อมยอมสละมัน
นี่ครับเอาแค่ท่อนแรกขึ้นมาโอ้โหน้ำตาลื้นแล้ว
ขนลุกมากเหลือเกินเนี่ยมันคือความเสียสละของเจ้าหน้าที่คนกลุ่มเนี้ย
ที่เขาต้องเสี่ยงแบบนาทีต่อนาที
นะฮะนอกจากนี้เพจมนุษย์กู้ภัยก็ยังมีการโพสต์ข้อความด้วย
เพราะถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของวงการนักดับเพลิง
หนึ่งเดือนที่เพิ่งจะเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ของนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดนะฮะเป็นกู้ภัยอีกหนึ่งท่านที่เสียชีวิต

หอมลูกได้เดือนเดียวนะครับคุณผู้ชมฮะ
คือทางด้านของคุณสุทัศน์เนี่ยเป็นศพที่สองที่กู้ขึ้นมาได้ตอนตีหนึ่ง
แต่ว่าที่มันสะเทือนใจคือเนี่ยครับภาพลูกน้อยลูกเอ้ยลูกจะรู้ไหมว่าคุณพ่อได้จากไป
ก็มีการโพสต์ภาพว่าหนูน้อยคนนี้จะรู้ไหมว่าคุณพ่อจะไม่กลับมากอดหนูเหมือนทุกวันอีกแล้ว
มีลูกน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น

เจ้าตัวเองก็เพิ่งจะผ่านวันเกิดของตัวเองมาเพียงสองวันเท่านั้น นะฮะ
แล้วก็เพิ่งจัดงานวันเกิดขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ตอนนั้นน่ะ

เขาก็ไปทำงานแล้วก็เพื่อนจัดงานวันเกิดให้นะ
อืมแล้วให้หลังสองวันก็มาเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเขาก็
ก็เสียชีวิตไปนะครับขอเสียใจกับ
ทุกชีวิตที่เสียสละไปกับเหตุการณ์นี้ ในขณะที่
คุณผู้ชมอยู่ที่บ้าน
ไม่รู้ว่าไฟมันจะไหม้ตอนไหนพวกคน
เหล่านี้เขาจะพร้อมอยู่ตลอดเวลา นั่นคือ ใช่ครับใช่ครับ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นได้ในหนัง นี่แหละฮะ
ไทยรัฐทีวีขอสะดุดี
ผู้กล้าทุกท่านนะครับ แล้วก็
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆ
เราก็จะร้องไห้ตาม ส่งกำลังใจให้ครอบ
ครัวของทุกท่านด้วยนะคะวีรบุรุษนักผจญเพลิง
อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยนะครับ
คือนอกจากวีรบุรุษนักประจนเพลิงที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือคนที่ดูแลบ้านหลังนี้

เดี๋ยวพี่ขัดจังหวะนิดเดียวขออนุญาต เรียนเชิญ

เผื่อคุณผู้ชมที่ที่ติดตามอยู่จะได้จะได้ดูด้วยนะฮะน้องอุ๋ยเชิญครับขอโทษครับ

เจ้าของบ้านเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์นี้

กับคนที่เขามาดูแลบ้านแล้วก็เสียชีวิตไปด้วย

เป็นบ้านของนายอดิศรโสภาหรือว่าเอมิเนียน

แล้วก็ใช้มินเนียนตัวการ์ตูนเหลืองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะคะ

ช่วงเกิดเหตุตัวเขาก็ไม่อยู่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ
ก็เลยมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเป็นเหตุการณ์สลด

นายอดีศรโพสต์ข้อความแสดงความอาลัย
ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เอ อดิศรโสภา

หลับให้สบายครับทอม ทอมมี่น้องรัก
ทอมมี่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ
มาเป็นเลขาพี่เอด้านธุรกิจระหว่างประเทศ
งานล่าสุดที่ยังดำเนินการอยู่

เดี๋ยวพี่เอทำต่อเองไม่ต้องห่วง
ตั้งแต่วิกฤตโควิดเป็นต้นมาค่ะ
ทอมมี่ขอลาออกหลายครั้ง
โดยเหตุผลที่ว่าทำอะไรให้พี่เอก็ขาดทุน
สินค้าค้างสต็อก การตลาดผิดเป้าหมาย ดูจะมีความสุขหน่อยก็ตอนที่พี่เอส่งไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกน้องพี่เอ
แล้วก็ออกไปสอนภาษาอังกฤษตามโรงเรียนที่ยากไร้ในโครงการต่างๆของพี่เอก
ก่อนหน้านี้วันที่สองเมษายนนายอดิศรได้โพสต์คลิปวงจรปิดนะคะ
ที่มีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
คลิปนี้นะคะ มารับสิ่งของจากตู้ปันสุขบริเวณหน้าบ้านติดกับป้อมยามที่เกิดไฟไหม้

กระทั่งตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ข้อความระบุว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องโครงสร้างและการก่อสร้าง

ความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นเจ้าภาพ
จะเป็นเจ้าภาพในการจัดประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ ฮะ
ยังไงแล้วก็ต้องระวังเรื่องของฟืนไฟเอาไว้ให้ดีนะครับ
เหตุการณ์เพลิงไหม้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ส่วนความคืบหน้าในการกู้ซากต่างๆเราจะรายงานให้ทราบกันต่อไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่